ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มีเงินในกระเป๋าเนี่ยเริ่มวางแผนหรือยังว่าจะทำยังไงบ้าง ทำไมเราเคอะเขินจัง
หนูยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่าจะทำอะไร แต่ที่แน่ก็คืออยากให้คุณแม่หยุดทำงาน
ค่ะ จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล
แสดงว่าคุณชายเล็กไม่เคยนอนเลยมีแต่งีบ
บางทีก็ไปอาศัยงีบที่ทำงาน ที่แบกอาหารอาหารหมูครับ ที่ ทำงาน ที่ ไปแบก
กระสอบหนึ่งหนักกี่กิโลครับอาหาร สามสิบกิโล สามสิบกิโลครับ คุณชายเล็ก น้ำหนักกี่กิโลคะ
ผมตอนนี้สี่สิบเอ็ดครับ เฮ้ย น้องเพลงและคุณชายเล็กร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มา
ประชันกันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับ
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้านและเงินทุนที่สะสมมาจะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูกหากร้องผิดทั้ง

เงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยก
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ
ในสามแผ่นป้ายตลอดการด้วนกัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่นะครับ

นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้ว

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน

ในเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ

ขึ้นมาชิงเงินล้านกับทางรายการของเราครับ

ร้องครบสิบยกทั้งสองท่านไม่ผิดเลย

ล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท
ประเดิมยกแรกไปแล้วสำหรับนักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดง
ชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
พบกับนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงิน
น้องเพลงเด็กหญิงชาวมอนจากสังขระบุรี
ผู้มีความมานะและกตัญญู
วันนี้เป็นทีของน้องเพลงที่จะขึ้นมาร้องปิดยกที่หนึ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ

น้องเพลง
เพลงนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะฮะ
เพราะว่าอยู่กับเรานานนานกว่าคุณชายเล็กซึ่งมาเมื่อคราวที่แล้ว
นะครับคุณชายเล็กยังหายตื่นเต้นหรือยังครับคุณชายเล็ก

ก็มากับภรรยาแล้วก็ลูกชายคนโตนะครับ
ก็คือคุณปอภรรยาแล้วก็ลูกชายน้องสงกรานนะครับ

บอกเลยวันนี้สดใสมากเพราะว่าครั้งที่แล้วแหมสามารถชิงเงินมาได้
ตอนนี้มีเงินส่วนตัวอยู่แล้วนะคะเก้าหมื่นบาท
วันนี้มากับครอบครัวนะคะแล้วก็คุณครูนะคะนั่งอยู่ด้านล่างนะคะ
คุณแม่ปินปินนะคะคู่แฝดนะคะพี่น้องทิวาธิดา
แล้วก็คุณครูนับแล้วก็คุณครูปลื้มค่ะสวัสดีนะคะ

และสัปดาห์นี้คุณป่าค่ะครับผม
วันนี้คุณชายเล็กมาครั้งแรกยังไม่เคยเจอเขาเรียกว่าผู้อุปการะคุณพิเศษ

สวัสดีครับ โอ้โห จากกัน
มานาน ชายเล็กเองเหรอ ค่ะ ชายเล็ก เอารู้จักกันเหรอ
ชายน้อยแล้วนี่หญิงใหญ่ว่าไง
ครั้งที่คุณนวัดขึ้นมานะครับ
บนรายการของเรานะครับก็จะต้องมีสิ่งดีๆมามอบให้เสมอ

เป็นสิ่งที่สามารถจะนำไปใช้ได้เลยนะครับ

น้องอยู่ให้ถึงสิบรอบพี่ให้ห้า

ห้าพัน อะถ่ายให้เอาไป

ชายน้อยก็ไม่ไหว

วันนี้มีเรื่องราวดีเห็นบอกมีของอร่อยมาให้ทาน
วันนี้บอกได้เลยว่าเวลาที่เหลือทั้งหมดทุกคนจะต้องน้ำลายไหลฟูมปากครับ พี่ณวัฒน์ค่ะแล้วของอร่อยที่จะทำให้เราแบบว่าโอ้

วงนี้เขาเรียกว่าช่วงตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ สนับสนุนโดยน้ำพริกปลาสลิดนางงามบอกเลยว่าน้ำพริกปลาสลิดนางงามขายดิบขายดีมากและที่สำคัญรู้ ไหมเรา นี่ ค่ะ
ทำให้มันถูกต้องทุกอย่างในนี้มีเฉพาะปลาสลิดล้วนๆเท่านั้น ถ้าใครสั่งไปแล้วไปเจออย่างอื่นไปเจอปลาช่อนปลาดุกขนมปังอะไรไม่มี บอกเลยว่านี่คือปลา ค่ะพี่ณวัฒน์ ไม่ใช่
และที่สำคัญนะครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามของเราไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่สารกันบูดและไม่ใส่สีด้วยครับแน่นอนนะครับ
ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายอกสบายใจในการรับประทานครับ
พอเปิดก่อนเปิดขึ้นไปคุณก็ชื่นใจแล้ว
จะมีน้ำพริกยี่ห้อไหนที่มีรูปณเดชน์อยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่ณเดชน์เห็นชัดเลย
นี่นวัดชัดๆ ค่ะ ค่ะ น วัด ชัดๆเลย
บอกเลยนี่มันของแท้ถ้ามีลูกดาราคนอื่นของปลอมแน่นอน
เมื่อเปิดมาปั๊บคุณ ดูสิมี อลูมิปั๊บโอ้โห

เก็บได้ประมาณ หก เดือนตามวันหมดอายุนะครับ
ตันตะละลันตันตัน

น้ำพริกปลาสลิดของเราเป็นปลาสลิดแท้

วิธีทำนะครับเผื่อใครอยากทำ ทำไงครับ
ข้อแรกปลาสลิดสดเอาขึ้นมาจากบ่อ
เสร็จเรียบร้อยเอามาต้มแกะเอาแต่เนื้อยี่
อย่างที่สองคือปลาสลิดที่ดองเกลือแล้ว
เป็นแดดเดียวนำมาทอดทั้งตัว
ให้เหลือเฉพาะเนื้อแล้วเอากลับไปทอดอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเทออกมาปั๊บเราจะเห็น อ๋อมีเป็นชิ้นๆด้วย เป็นชิ้น
อันนี้น้ำพริกอะไร น้ำพริก นางงามของคุณณวัฒน์ ปลา สลิด
มีลูกคุณวัฒน์ ต้องเป็นชิ้นเป็นอัน ครับผม เป็นชิ้นเป็นอัน
นี่เป็นชิ้นด้วยอ๋อมีทั้งแบบเป็นชิ้นและแบบเป็นฝอยเลย
ฝอยแบบนี้คือปลา สลิดสดยังไม่ต้องดองเกลือ นะครับ อืมครับฮะ
ส่วนอันนี้เนี่ยฮะก็เป็นปลาสลิดที่เขาเรียกว่าแดดเดียวหรือดองเกลือ
ครับ และปลาสลิดของเราไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อนะ
ปลาสลิดทุกบ่อเอามาหมดอยู่ที่นี่ เลย
มีสองรสชาติเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยไม่เคยขายราคานี้
นี่คือปรากฏการณ์ครั้งแรกปรบมือ
กระปุก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายมาหนึ่งปีแล้ว ไม่เคยลดเลย ครับ
โปรโมชั่นที่เคยใช้มีโปรโมชั่นเดียว สาม กระปุก แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทถึงจะส่งฟรี
แต่วันนี้เฉพาะร้องได้ให้ล้าน ให้
อยากให้คนไทยแซ่บสุขภาพดียุคนี้ที่โควิดตามหาเรา
เราจะได้อยู่กับบ้านกินของอร่อย
วันนี้ สี่ กระปุกเท่ากับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท
แต่วันนี้ ตัดใจ แถมให้อีกหนึ่งกระปุกฟรี ตัดใจ
เลิศ อ๋อ
เดี๋ยวนะสี่แถมหนึ่ง สี่แถมหนึ่ง ไม่เคยแถมเลยนะจริง
ไม่รู้จะแถมไปทำไม เพราะว่ามันขายดีกำไรแค่ไม่กี่สิบบาทเอง
และที่สำคัญส่งฟรีทั่วไทย
แถมหนึ่งรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทครับเบอร์อะไร หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามห้า
บอกได้เลยนะครับ นี่ฮะสี่กระปุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท

ได้ทุกรส คุณอยากจะได้เผ็ดหมด
เผ็ดมากหมดเผ็ดน้อยหมดเผ็ดมากสองเผ็ดมากสามเผ็ด

มีสองรส แล้วพูดอะไรตั้งเยอะแยะงงไปหมด คุณจะ
เอาอย่างละกี่กระปุกรวมกันก็ได้ให้ได้ ห้ากระปุกตามใจคุณขนาดนี้หนึ่ง สอง สาม ห้า ครับ
ห้าม add ไลน์ห้าม add ณวัฒน์ห้าม inbox ห้ามอินสตาแกรม
มีจำนวนจำกัดให้คุณห้าร้อยชุด
ยิ่งทานกับคนรัก ยิ่งอร่อยกันใหญ่
ด้วยความเคารพเห็นถือวางถือวางเนี่ยถือช้อนหลายที
ขอกินหน่อยเถอะค่ะ บอกเลยนะครับคุณสามารถเอาไปทำกับข้าวได้ด้วย
ครับ ผมนำเสนอนะครับว่าเมนูคะน้าผัดน้ำพริกปลาสลิดนางงาม
กะหล่ำปลีผัดน้ำพริกปลาสลิดนางงาม ข้าวผัดน้ำพริกปลาสลิดนางงาม
บอกเลยเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ เป็นตอนๆแบบนี้ อร่อยมาก อร่อยมาก
หนึ่งกระป๋อง สองร้อยแปดสิบ กรัม แน่นๆ ไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว
บอกเลยเป๊ะเวอร์ เบอร์ อะไรเบอร์เบอร์ต้องขอขอบคุณคุณณวัฒน์นะครับ ที่วันนี้
หนึ่งสองสามห้าที่มาเอาของอร่อยนี้มามอบในรายการของเรา
พิธีกรก็คุณเป๊กกี้คุณทำไมคุณทานไม่แบ่งผมเลย
ส่งพี่นวัดเถอะค่ะเป๊กกับพี่นวัด

ขอบคุณคุณวัดมากนะครับขอบคุณมากครับ
คราวที่แล้วนะครับคุณผู้ชมคุณชายเล็ก
นักสู้คนล่าสุดของเราร้องไปแล้วนะครับในยกที่หนึ่ง
คนตายรักจริง ไม่ปิ้นปลอกกลอกลิ้ง
วันนี้ก็จะไปเป็นทีของน้องเพลงแชมป์เก่าของเราบ้างนะครับ
เพลงเด็กหญิงชาวมอนจากอำเภอสังขละบุรีผู้มีความมานะและกตัญญู
เป้าหมายเราได้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ตัวเองทำได้ค่ะ
มีเงินในกระเป๋าเนี่ยเริ่มวางแผนหรือยังว่าจะทำยังไงบ้าง
เขินนะเนี่ยนี่คืออาการเขิน
ทำไมเราเคอะเขินจังตอนที่จะบอกให้คุณแม่หยุดทำงาน

ก็หนูยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่าจะทำ
แต่ที่แน่ก็คืออยากให้คุณแม่หยุดทำงาน

หนูจะสู้ต่อไปนะคะจะไปเรื่อยค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรยกที่หนึ่งนะครับ
ของน้องเพลงมาเลยครับ
เราก็ยังมีให้เหมือนเดิมทุกอย่างตราบใดที่ยังใช้ไม่หมดนะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายนะครับ
น้องเพลงครับในยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
ถ้างั้นเราก็มาฟังเพลงจากน้องเพลงกันนะครับ
ฝากใบลาของคุณเนยพัศวรรณนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
โมงเช้า บอกว่าเราเลิกกันซะน้อ รีดผ้าอยู่ก็น้ำตาคลอ
จนอีพ่อถามว่าเป็นหยังเช็ดน้ำตาพัง แล้วบอกพ่อว่าฝุ่นเข้าตา
กำลังสิแชตถามว่าจริงหรือหลอกอ้ายก็มาบล็อกเฟซหนีจากกัน
เป็นหยังอ้ายคือเฮ็ดจั่งซั้น
น้องบ่เข้าใจ
สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่อง
อ้ายโปรดฉลองความฮักครั้งใหม่
น้องเสียใจ บ่มีแฮงไปฮอดโรงเรียน
จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล
หนูขอลา
หากอาการทางใจหนูดีขึ้น
หนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ
แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ
กำลังสิแชตถามว่าจริงหรือหลอกอ้าย
ก็มาบล็อกเฟซหนีจากกัน
เป็นหยังอ้ายคือเฮ็ดจั่งซั้น
น้องบ่เข้าใจ
สมัครอีเฟซเพื่อเข้าไป
สองอ้ายโพสต์ฉลองความฮักครั้งใหม่
น้องเสียใจ บ่มีแฮงไปฮอดโรงเรียน
จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล
แล้วฝากเพื่อนไปให้คุณครูว่าหนูขอลา
หากอาการทางใจหนูดีขึ้น
หนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ
แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ
เพลงก็เหมือนพูดพูดนะ เพลงนี้ ฝากใบลานะครับจากเนยพัสวรรค์ ค่ะ น่ารักเพลงวัยรุ่น
เพลงที่น้องเพลงร้องจบไปนะครับมีปัญหาอะไรตรงไหนไหมครับเมื่อกี้นี้ ก็ไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อย
ไม่มีนะถ้างั้นเชิญข้างบนเลยครับคุณชายเล็กเชิญครับ

เรียนได้
ความสมหวังจะมีความสุขขนาดนี้ก็อยากให้ทุกคนสมหวังหมดเลย

ต้องเอาเพลงแรกยกแรกให้สมหวังก่อน

หนึ่งนะครับมาดูกันเลยว่า
จะได้ไปต่อทั้งสองท่านหรือไม่นะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเพลงและคุณชายเล็กนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า
จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
จริงอยากได้หนึ่งล้านบาทนะครับ
เพื่อที่จะเอาไปเปิดร้านของชำนะครับ ครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเพลงและคุณชายเล็ก
ร้อง
ร้องได้ครับ แกว่งไปด้วยกัน นักสู้ชิงล้าน แม่
บอกได้เลยค่ะว่าจิตใจมันปริวนะคะ

ร้องได้ในยกแรกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สะสมเงินทุนร่วมกัน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กแบบนี้นะครับ
เริ่มจาก ยกที่หนึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ก็มุ่งหน้ากันสู่ยกที่สองกันต่อไป
ตอนนี้มีอะไรจะฝากฝังกันกัน

ครับ น้องเพลงล่ะลูก ไปชิงล้านพร้อม ๆ กันนะคะ ครับผม ครับ เย้
ให้คำมั่นสัญญากันแบบนี้ก็ขอให้ทั้งคู่ร้องถูกร้องได้กันไปนานๆนะครับ
ช่วงหน้ามาชมศึกชิงล้านในยกที่สองกันต่อเลยครับ
ชายเล็กผู้ท้าชิงจากมุมแดงจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
ชายเล็กหนุ่มใต้ผู้ที่แทบไม่เคยรู้จักคำว่านอนหลับพักผ่อนเป็นอย่างไรเพราะตลอดชีวิตของเขามีแต่คำว่างาน
ครอบครัวของผมมีทั้งหมดแปดคน
สิ่งที่ชายเล็กเป็นห่วงที่สุดก็คือผู้ชราทั้งสี่คนที่อาศัยอยู่ในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเขาและพ่อแม่ของภรรยาของเขา
ซึ่งทั้งสี่ต่างก็พากันล้มป่วยบ่อยครั้ง
ทำให้เขาต้องเร่งทำงานเพื่อหาเงินไว้ใช้จ่าย
ยามที่ผู้ชราทั้งสี่เจ็บป่วยไข้
และนอกจากนี้เขายังมีลูกเล็กอีกสองคนที่ต้องดูแล
กิจวัตรประจำวันของผมเริ่มตั้งแต่สองทุ่มทุกวัน
ขับรถมอไซค์ขึ้นไปบนเขาไปกรีดยางกับแฟน
บางครั้งก็ต้องให้แฟนลงก่อนแล้วผมก็ต้องขับไป

ทางมันเป็นลูกหินแล้วก็เป็นเนินเขาสูง
ถ้าวันไหนฝนตกลื่นมากเลย
บางทีก็มีหกล้มมีล้มกันตามทาง
บางทีต้องเดินขึ้นไปต้องจอดรถแล้วก็เดินค่อยเดินขึ้นไป
กรีดก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
กรีด สองพัน ต้น ตีสองตีสามถึงว่าจะเสร็จครับ
เหนื่อยมากๆพอกรีดเสร็จก็พักเดี๋ยวนึง
แล้วก็เก็บน้ำยางต่อเพื่อที่จะเอาลงมาขายที่ร้านน้ำยางประมาณสามเที่ยว พอเก็บน้ำยางเสร็จก็ต้องรีบเพื่อที่จะพาลูกไปโรงเรียน

พอส่งลูกเรียนเสร็จผมก็พ้นไปรับจ้างแบกอาหารหมู
อาหารหมูก็สอบหนึ่งประมาณสามสิบกิโล
วันหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่ากระสอบหนักมากครับ

เพราะครอบครัวของผมมีผู้สูงอายุทั้งหมดสี่คน
ที่ผมต้องดูแลผมต้องสู้ครับ
กำลังใจของผมมาจากครอบครัว
มาจากพ่อแม่มาจากลูก เห็นทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม
ผมเข้ามาหอมลูกผมก็มีความสุขแล้วครับ
กลัวว่าสักวันหนึ่งผมทำงานไม่รอด

ใครจะเลี้ยงพ่อแม่ใครจะดูแลลูก
เลยมีความหวังว่าอยากมีเงินสักก้อน
เอาไว้เป็นทุนเพื่อที่จะเปิดร้านของชำ
เอาไว้หารายได้เลี้ยงครอบครัวยามที่ผมทำงานไม่ไหวครับ
กิจวัตรประจำวันของคุณชายเล็กคือต้องทำอะไรบ้างคะในหนึ่งวัน
ตอนเย็นประมาณหกโมงเย็น พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกอ่า
คือผมจะกรีดยางทำขี้ข้างบ้านหลัง บ้านแค่ สามร้อยต้น ค่ะ ค่ะ
สามร้อยต้นกรีดเริ่มกรีดหกโมง ผมกรีดหกโมง
ระหว่างที่คุณชายเล็กกรีดอยู่ภรรยาก็กล่อมลูกให้ลูกนอนก็กรีดไปเรื่อยไปเรื่อย
ถ้าว่าดวงดีลูกหลับก่อนก็ภรรยาก็ไปช่วยด้วย ค่ะ
ก็ประมาณใช้เวลาหลังบ้านก็ประมาณ ชั่วโมงกว่า

จนถึงประมาณอะสองทุ่มตีไว้ประมาณนั้น

ก็เตรียมตัวกินข้าวกินอะไร
ขึ้นไปกรีดยางบนเขาต่ออีกครับ

อันนี้เป็นเป็นส่วนของคนอื่น ส่วนส่วนของนายจ้าง ไปรับจ้างนะคะไปกันสองคน กรีดจนถึงกี่โมงคะ ครับ กรีดก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงก็กรีดกรีดเสร็จแล้วก็นอนนอน
ที่พักกว่าจะได้เก็บน้ำยางอีกแล้วก็พอเก็บเสร็จปุ๊บต้องมาดับลูกคนพี่ไปโรงเรียนอีกครับ
มาถึงปุ๊บก็รับลูกคนโตไปโรงเรียน

หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนคุณชายเล็กไปไหน

แบกอาหารหมูก็เลิกห้าโมง

ตอนหกโมงเริ่มกรีดยางเหมือนเดิม ครับ
ใช้เวลาขับรถไปที่บ้านเลยสิบสี่กิโล

เดี๋ยวแล้วนอนนะครับนอนตอนไหน

แสดงว่าคุณชายเล็กไม่เคยนอนเลยมีแต่งีบ

สามสิบกิโล คุณชายเล็ก น้ำหนักกี่กิโลคะ ผมตอนนี้สี่สิบเอ็ดครับ
เฮ้ย สามสิบกิโลวันหนึ่งจะต้องแบก จากไหนไปไหนจากร้านไปขึ้นรถ
ขึ้นรถครับแล้วทีนี้ก็ไปส่ง ไปส่งแล้วก็แบกลงไปส่งให้เขาอีก ไปส่งแบกลงอีก โอ้ย ประมาณกี่กระสอบครับวันหนึ่ง วันหนึ่งที่มากที่สุด
พวกนี้มันไม่ไปหมดเหรอคะเราแบกอะไรที่มันหนักกว่าเท่าตัวเราเลยอะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมยกแล้วแล้วหลังมันดังกึกแล้วก็ต้องนั่งเลยลุกขึ้นไม่ไหว ต้องบอกแฟนว่าให้พี่ชายช่วยพาขึ้นไปบ้าน โหคุณชายเล็กทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วคะ ที่ว่ามาทำอาหารหมูเนี่ย ครับ
ก็ประมาณหกเดือน เขาให้วันเท่าไหร่ครับค่าแรง วันหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าบาทครับ สามร้อยหกสิบห้าบาทแล้วค่ากรีดยางเขาให้เท่าไหร่
ค่ากรีดยางนี้คือแล้วแต่ครับถ้าพอขายปุ๊บก็ต้องแบ่งกับเท่าแก่
บางวันก็มาขายไม่ถึงล้มรถล้มซะก่อนต่อคนแฟน
เพราะว่าทางที่ลงมาจากเขามันเป็นทางที่ไม่ค่อยดี ถ้าวันไหนยางล้มคว่ำก็ไม่ ครับ ครับ
ก็เหนื่อยเปล่าก็ต้องบอกเขาตรงๆครับ แล้วเถ้าแก่ว่าไหมคะ
รถล้ม ครับ สมมุติถ้าได้กรีดยางด้วยแบกกระสอบหมูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งได้เท่าไหร่ เกือบพันในวันที่ได้ แปดเก้าร้อยพันกว่าบาท

คุณชายเล็กทำงานหนักมากเลยค่ะ
ซึ่งในรายการของเราบนเวทีตรงนี้
มีคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาไม่รู้เท่าไหร่ ครับ
ทุกคนก็สู้ยิบตา
คุณชายเล็กเป็นหนึ่งคนในนั้นที่สู้แบบทิ้งชีวิตเลย
ถ้าสมมุติว่ากรอบแล้วเดินไม่ได้คนหนึ่ง

เพราะว่ายังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นยังไง

พอพอเห็นคนที่เรารักเจ็บ
พอเห็นคนที่รักรอเราอยู่รอความหวังอยู่

กี่คนที่บ้านที่เจ็บออดแอดคุณชายเล็ก
มีพ่อผมแม่ผมพ่อตาแม่ยาย ครับสี่คน
มีใครสมบูรณ์ที่สุดครับสี่คนนี้

คุณชายเล็ก วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของคุณชายเล็กมาไม่ได้

อยากจะบอกอะไรกับพวกท่านบ้างคะ
ผมอยากบอกพ่อแม่ทั้งสี่นะครับ
ลูกคนนี้จะสู้ให้เต็มที่ครับ
จะแบ่งเบาภาระทางบ้านนะครับ

ที่คุณชายเล็กทำอยู่นะตอนนี้ไม่เรียกว่าแบ่งเบาภาระค่ะ
เรียกว่าแบกไว้ทั้งหมดอย่างสมภาคภูมิ
ในความเป็นลูกผู้ชายและลูกเขยที่ดีค่ะคุณชายเล็ก
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่เป็นอีกวันหนึ่งที่จะหาเงินง่ายที่สุดในชีวิตของคุณชายเล็กแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสอย่างนี้อีกไหม

เรามาเริ่มกันที่ยกที่สองครับคุณผู้ชมครับ
ยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
อินโทรยกที่สองของคุณชายเล็กมาเลยครับ
เห็น อินโทรขึ้นมาเห็นทางด้านคุณปอภรรยาของคุณชายเล็กยิ้มเลย

ผมเคยกรีดยาง แล้วก็ร้องเพลงบ่อย
ร้องเพลงนี้บ่อยนะฮะภรรยาจำได้
คุณปอเวลาไปกรีดยางแล้วสามีร้องเพลงเป็นไงคะเพราะไหม

คุณปอไม่รู้จริงไหมเขาบอกว่าการที่เราได้สามีที่ดีเนี่ยดี
กว่าที่เราได้สามีที่รวยจริงไหมคะคุณปอ

ภูมิใจอะไรในตัวสามีคนนี้บ้าง

สู้นะคะ รักตัวเองอะ

วินาทีตั้งแต่ตื่นลืมตามา

ในสายตาในทุกวินาทีในหัวใจของเขา

เพื่อพ่อแม่เขาเองและเพื่อพ่อแม่คุณปอด้วย
นี่คือสิ่งที่น่ายินดีที่สุดเลย
กับผู้หญิงคนนึงที่ได้รับจากสามีที่เรารัก
อยากบอกอะไรภรรยาคะคุณชายเล็ก

รักทุกเวลารักตั้งแต่เข้ามาในชีวิต
แล้วเราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าปัญหาไหนที่เราเคยเจอ

ค่ะ ไม่พูดก็รู้ค่ะเพราะว่าความรักของเขา
ให้คุณปอกับครอบครัวทั้งชีวิตของเขาไปแล้วค่ะ

ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ บริสุทธิ์รักไปจนถึงบุพการี
รักไปจนถึงพ่อแม่ของ คนที่เรา รักด้วย นะครับ ครับ นะฮะสุดตัว จริง ๆสู้ๆนะคะ ขอให้คว้าเงินไปให้ได้ค่ะ ครับ
ก่อนจะร้องนะครับเรามีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในยกที่สองนี้คุณชายเล็กจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบ
เปิดใจได้เลยว่าชอบตั้งแต่วันแรกพบกัน
เคยอยู่คนเดียวขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน

ใครกันวันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย
ดังคนคุ้นเคยใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย
เธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย
มาส่องใจที่เฉยเมย
ให้มองเห็นทางเดินห่างความเหงาคุ้นเคย
ทางใจที่ใครผ่าน
เลยจะลงเอยถ้าเธอมาเริ่ม
เติมความสุขลงในช่องว่าง
ห้องนอนอ้างว้าง
หากมีผู้มาช่วยเติม
มีเธอเคียงคู่
แม้นดูทีวีเครื่องเดิม
ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม
ก็เติมสุขได้เสมอ
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบ
ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ
คงสอบผ่านความละเมอ
คนที่รอคอยอย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอ
ใจร้างรอช่างคือเธอ
เสนอรักมาซ่อมแซม
แหมลีลาไม่เบาเหมือนกัน
มิน่าภรรยาชอบเหลือเกิน

คุณชายเล็กก็เปิดประเดิมไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวต้องรออีกท่านหนึ่งมาร้องก็

คุณชายเล็กหนุ่มใต้คนดี
ก็ได้ทำหน้าที่ในยกที่สองจบไปแล้ว
ลีลาน้ำเสียงไม่เบาจริงครับ

จะเป็นน้องเพลงแชมป์เก่าขึ้นมาร้องบ้าง
อดใจรอสักครู่เดียวครับผม

เพลงเด็กหญิงชาวมอนจากอำเภอสังขระบุรี
ผู้มีความมานะและกระตันอยู่
มาแรงเลยนะน้องเพลงนี้มาถึงก็โป๊ะ
ชิงไปเลยแปดหมื่นในเพลงที่หกนะครับ
งั้นรอบนี้เราไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแล้วค่ะ

อินโทรยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทของน้องเพลง

เพลงนี้ก็เรียกว่าเป็นเพลงของ

ศิลปินสาวรุ่นใหญ่ทีเดียว

เรามีให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ยกที่สองนี้เพลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
เอาละครับ โชคดีนะครับน้องเพลง
ยกที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลง มาครับ

เอาละตอนนี้จบแล้วนะครับ

ขอเชิญคุณชายเล็กข้างบนเลยครับ เชิญมาครับ มา ค่ะ มายืนคู่กันอีกครั้งหนึ่งก็หมายความว่าจะต้องมารอลุ้นนะครับว่ายกที่สองนี้จะร้องถูกทั้งคู่เลยหรือไม่นะครับ
ยกที่สามต่อไป ขอให้โชคดีทั้งคู่นะครับ ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
น้องเพลงและคุณชายเล็กนะครับ

ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า

แม่ก็น่ามีความสุขแล้วค่ะร้องได้ในเพลงนี้ค่ะ
สะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ สองหมื่น บาท

ตอนนี้น้องเพลงมีอยู่แล้วส่วนตัวนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
คุณชายเล็กมีห้าพันบาทนะครับโดยที่ยังไม่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับ
คู่นี้แรงฉุดไม่อยู่จริงโดยเฉพาะน้องเพลง
น้องเพลงรู้ไหมครับน้องเพลงร้องเพลงมาในรายการของเราแปดเพลงแล้วนะ

นี่ถ้าพี่โอไม่ไปซะก่อนนี่ถึงเพลงที่แปดแล้วนะ มีสิทธิ์
มีสิทธิ์เลยนะเนี่ยมีสิทธิ์คว้าเงินล้านนะฮะไม่เป็นไร
มาเริ่มกับพี่ชายเล็กใหม่
มาดูซิว่าทั้งสองท่านนี้จะสามารถที่จะฝ่าฟันนะครับ
สะสมเงินทุนร่วมกันไปจนถึงยกที่สิบได้หรือไม่นะครับ
จะได้รับกันไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านได้ใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าอยากพบกับความสนุกสนานแบบนี้

คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราค่ะ
สู้ชีวิตกันแบบเข้มข้นกันต่อเลยนะคะ
กับรายการเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ

จบยกที่สองไปแบบชื่นมื้น
คุณชายเล็กที่แม้จะขึ้นมาร้องเป็นครั้งแรกแรก
แต่ไม่มีอาการประมาทเลยแม้แต่น้อย
ขอให้ควงคู่กับน้องเพลงอยู่กันไปยาวเลยนะครับ
และกลับมาเอาใจช่วยนักสู้กันต่อในครั้งหน้า
วันนี้ร้องได้ให้ล้านขอลาไปก่อนครับผม พี่เห็นแววแล้วนะครับน้องเพลง ค่ะ ตอนนี้หนูก็เริ่มส
ใจแล้วค่ะแต่ก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ สู้ๆค่ะ ครับ สู้ๆครับ น้องเพลงไปรู้จักคุณครูนับเขาได้ไงอะ ที่ Facebook อะครูเขาชอบโพสต์เวลาเล่น

ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ดีกับเธอมาแสนนานคิดว่าสักวันฉันคงจะเปลี่ยน
น้องเพลงและคุณชายเล็กร้อง
หลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน